ต้องบอกว่าคู่นี้คือเมื่อก่อนเขาอยู่คนละเวที

สนิทกันถึงขั้นแบบว่าเผากันแบบขนลุกสู้ไปเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะทั้งคู่โคจรมาร่วมงานกันในละคร

เล่นกับคุณพีคนะคะแล้วก็หนุ่มเป้อารักษ์เนี่ยค่ะ
แล้ววันที่มิ้นไต้ฝุ่นมาเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐเนี่ยค่ะ

ฉันว่าเขาเชิดคอเคล็ดไปเที่ยวญี่ปุ่นกับซีรีส์

สองคนเนี่ยเขาโหดมากเลยเป็นแฟนกัน

แล้ววันก่อนเนี่ยไต้ฝุ่นเขาเพิ่งควง
แฟนสาวเขานอกวงการเป็นครูสอนเต้นเนี่ยแหละ

แต่ก่อนจะแต่งอะไรรู้ไหมอย่ายิ้มเขา

ไปฟังเสียงหน่อยค่ะความฮาบังเกิด คอเคสค่ะหันเรียกปุ๊บเราจะอยู่ท่านี้ค่ะ

ยินดีด้วยเพราะว่าเห็นคู่นี้เขาแบบนานแล้ว เห็นไปออกรายการด้วยกัน ครับ ใช่โอ้ยเขาเครียดมากเลยนะ ก่อนออกรายการ เขานอนไม่หลับยังไม่มีเลิกครับ แต่ว่าเป็นปีหน้า จริงปะ กับซีวี ค่ะเออ ที่แบบว่าซีวีเขาแบบ ก็ happy ค่ะ เชียงใหม่ดีมาก
เราคอมเมนต์ไงบ้างไหมคะ เราก็แซ่บ แซ่บ สู้เลย เอาให้สุด นะคะ คุณมิ้นท์เนี่ยเขาเป็น แอล จี บี ที คิวคนต้ม
แซ่บคนนึงต้มโครงเอาสิ เออแต่ว่า
ก่อนอื่นเลยไปหาหมอก่อนละกัน คอเคล็ดนี่มันอันตราย เออคอเคล็ดเนาะ